สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานวันแรกนะครับพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกแล้วนะครับแน่นอนวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องชาวใต้คงต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหลังจากนี้เป็นต้นไปครับนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับมีลุ้นที่จะต้องเตรียมรับมือกับสายฝนแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นอย่างไรมาดูกราฟิกนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนกันนะครับเปรียบเทียบ
ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่มีบริเวณความกดอากาศสูงครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับมีอากาศเย็นๆในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแน่นอนครับในบริเวณพื้นที่ตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับบริเวณความกดอากาศสูงดังกล่าวครับก็จะมีลักษณะอ่อนกำลังลงครับถอยร่นกลับไปในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยก็จะมีความชื้นเนี่ยนะครับพัดเข้ามาปกคลุมอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้มีลักษณะของอากาศ
อบอ้าวนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นเย็นจะเป็นช่วงที่มีกระแสลมจากทะเลค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับดังนั้นช่วงหัวค่ำเป็นต้นไปอากาศก็จะร้อนชื้นการที่บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับอ่อนกำลังถอยร่นออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ความชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งความชื้น
กดอากาศสูงปกกลุ่มอยู่สีเขียวนี่คือบริเวณที่มีฝนนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้นะครับสีฟ้าถอยอดออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับช่วงวันที่๒๒นะครับจะมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับในบร

อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือการคาดการณ์สภาพประกาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นป่ายครับผมคุกตะนันพิศิษฐ์มหันต์สวัสดีครับ